ทีมข่าวของเราได้หลักฐานสำคัญเป็นภาพนาทีที่คนบนเรือ
ทิ้งขวดและแก้ววายลงน้ำนี่ค่ะ
นี่แหละฮะ เป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
หัวเรือหันไปทางสะพานพระรามเจ็ด
จุดที่ทิ้งอยู่ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม
ตามภาพจะสังเกตเห็นมือใครคนนึงอะค่ะ
ยื่นออกมาจากเรือเพื่อทิ้งขวดและแก้วลงแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่ นี่นะฮะ
แล้วจุดตรงนี้เลยคือเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่
ไปวนเรือหาเมื่อวานแล้วไปเจอหลักฐานบางอย่างอะค่ะ

เพื่อตรวจขยายหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี
นี่นะคะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
คืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ค่ะ
คุณตังโมตกไปแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็กำลังหาคุณตังโมกันอยู่หลังจากได้รับแจ้ง
แต่คุณก็เนี่ยค่ะล่องเรือไปแบบนี้
ทิ้งขวดทิ้งแก้วลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาบอกว่าเขาก็ล่องเรือไปหาคุณตังโมเหมือนกัน

ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตั้งใจจะทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่คนตั้งข้อสังเกตนะคะ
จะแค่กลัวเรื่องกฎหมายเมาแล้วขับ
ซึ่งเมาแล้วขับเรือความจริงกฎหมายยังยังไปไม่ถึงตรงนั้น ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่า อาจจะกลัว

หรือมันมีมากอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ค่ะเพราะว่าตรงนี้สำคัญก็เป็นประเด็นที่

ถ้าเจอขวดแก้วขวดวายอะไรพวกนี้นะ

แก๊งแก๊งหยดยงหยดยา

อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะยังสามารถตรวจหาหลักฐานเจอไหมนะคะ

นะ โอ้แต่แสดงว่ามีการทิ้งจริง

เจอบางอย่างที่ทิ้งลงไปอะ
หรืออาจจะไปช่วยช่วยหักเลี้ยวเรือ

เอามือแบบไปช่วยคัด คัดท้าย